รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เอาละครับ

ทุกท่านนะครับเข้าสู่ หกสิบ นาทีของความเชื่อ
สิบนาทีของความอัศจรรย์ในมูไนท์

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวในวันนี้นะฮะ

วันนี้เป็นเรื่องราวปฏิหารนะครับระดับสากล
แทบจะทุกบ้านต้องมีติดไว้
กันนะฮะที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะเรียกว่าเป็นการสร้างปฏิหารดังไปทั่วโลกนะ
นั่นก็คือเรื่องราวของประหลัดขิกนั่นเอง

ถึงจะให้ดีถึงจะให้รวยถึงจะให้เด็ดถึงจะให้มีผู้เยอะ

ถ้าอยากรู้เรื่องราวของประหลัดขิกนะคุณผู้ชมครับ
ต้องพบกับผู้ชายคนนี้นะครับอาจารย์วัญชัยสุพรรณครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์วันชัยเชิญด้านหน้าเลยครับอาจารย์วันชัยครับ
กติอู้อาจารย์นี่ใส่เสื้อแบรนด์เนมด้วยนะฮะ

ก็ศิลปินแห่งชาติบอกไม่ได้

งูก็คือเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ

ผู้มีฤทธิ์มีเดชมีบารมีมีอำนาจ

นี่คือนี่คือประหลัดขิกเหรออาจารย์

แต่อันนี้ไม้เท้าอันนี้อยู่กับอาจารย์มานานหรือยัง
คืออันนี้นะเป็นไผ่กวนอิ่ม

แล้วก็หัวนี้ขึ้นโดยธรรมชาติ

ตอนนั้นก็มีอยู่ในป่าลึกก็มีคนออกมาจำหน่าย
แล้วคนไทยก็เห็นก็ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ก็บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ลามกสกปรก

ครับอันนี้ก็เป็นของพระเกจิอาจารย์ดังของภาคอีสาน

ก็ถืออันนี้ถือมาตลอดเลย
ไม่ทำรายการเหรอ มานี่
รวยนะผมบอกให้นะรวยนะนี่รวยนะ

ก็ ครับ แต่ด้านนู้นด้านนู้นผมอยากไปดูด้านนู้น

ก็เป็นไม้เท้าของพระเกจิอาจารย์

ทำอะไรก็จะคูณทุกอย่างก็มีคาถาลง
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าประดู่ส้มเหมือนกัน
ไม้ประดู่ส้ม อันนี้ อันสุดท้ายที่ผมผมก็ได้มานะ
จริงๆอะอันนี้เป็นของเกจิอาจารย์ดังของจังหวัด ประจวบ

เอากล้องมาถ่ายรูป เอาเอากล้องมาถ่ายรูปฮะ ขอขอได้ไหม
คือไม่เอาก็จะขออย่างนี้เลยได้ไหม ไม่ได้ครับ
ก็ให้ขอให้ยืมตรงนี้ได้ถ้าเสร็จแล้วก็คืนผม เออ คือห่วงห่วงมากอันนี้
คือไม่ได้ห่วงก็ชอบไม่รู้ว่าคุณหนุ่มศรัทธาเปล่า
ศรัทธามาก อ่าศรัทธายังไงคุณยังไม่รู้เลย
ประหลัดขิกคืออะไรอะ โอ้โหผมรู้สิ ต้องรู้สิ
ประหลัดขิกเนี่ยถามอาจารย์จริงเถอะ
อาจารย์ถือไปไหนมาไหนด้วยทุกที่เลยเหรอ ไปอังกฤษ
เวลาถือไปเมืองนอกเมืองนาคนเขาไม่ตกออกตกใจ
ขึ้นเครื่องบินแอร์โฮสเตสก็ถามว่าอะไร
นี่นะฮะ แอร์โฮสเตจไม่รู้จักเหรอครับ

เขาก็สงสัยว่าอะไรผมก็บอกว่านี่คือพระศิวะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ด้วยนะครับว่า วันนี้ในการนำเสนอเรื่องราวของประหลัดขิกเนี่ยนะฮะครับ
คือ จริงๆนะเป็นเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งที่คนไทยเนี่ยนับถือกันมาช้านานด้วย
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมีอาจารย์มูนะฮะเรียกว่าเป็นมูขั้นเทพนะครับ
จะมาร่วมมูกับเราด้วยนะครับช่วงหน้ากลับมาครับ
คือฤาษีเนี่ยเป็นของเก่าเป็นเนื้อดินผสมผง ฮะ
ผงอิทธิเจปัทมังตีสิงเหแล้วก็ดินเจ็ดชาติ
เจ็ดท่าเจ็ดป่าช้าเจ็ดโป่งที่ตะไข้เจ็ดเสมา
ประหลัดขิกผมเนี่ยอภินิหารเยอะ

มาแล้วกลับออฟฟิศไม่ถูก

แต่ว่าอย่างผมพกไปเนี่ยมาเจอคุณพระดำมาคุณหนุ่มอาจารย์ลักษณ์เนี่ย
ขวนหาผมเอ๊ะอาจารย์ชัยหายไปไหน
ยาเสน่ห์มหานิยมไม่ให้เรื่องลามก

ท่ามกลางหมู่บ้านจัดสรร
ใครจะรู้ว่ามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สำหรับผู้ที่ศรัทธาต่อเทพเจ้า
ที่มีพระนามว่าพระศิวะ

ด้วยการเทนมที่แท่นศิวลึงตรงด้านหน้า
มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นองค์ที่ใหญ่
หนึ่งในหลาย ๆ ที่นะคะในประเทศไทย

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ช่วงนี้นะฮะเราจะมามูกันต่อนะครับ

มูให้สุดกับมูขั้น
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญครับอาจารย์
ที่จริงแล้วทั้งอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
แล้วก็อาจารย์วัญชัย สนิทกันอยู่แล้ว

ครับสนิทขนาดที่ว่าเวลานัดเรื่องงานกันก็

อาจารย์ลักษณ์นัดผมเนี่ยผมต้องถามว่าวันนี้หรือเปล่า
กี่ทุ่มต้องเผื่อไว้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง

เราก็ไปตีสองบางทีก็ไปตีสี่

อย่างนี้นะครับคือประหลัดขีกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ต้องบอกนะครับว่าจริงแล้วเป็นส่วนน้อยมาก
จริงแล้วยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ซึ่งไม่สามารถขนมาได้เห็นบอกอาจารย์กลัวจะหาย

คือเวลาไปแกพาอะไรไปให้ดูเนี่ย
มันมักจะถูกผม ชอบ

เริ่มที่อยากจะสะสมประหลัดขิกฮะ
พบพาเกจิอาจารย์จอมขมังเวทนี่เยอะมาก

ผมก็ลงศึกษาว่าประหลัดขิกมันมายังไง
อันไหนคือประหลัดขิกอันแรกของอาจารย์ฮะ

อยู่มาตั้งแต่อายุอาจารย์เท่าไหร่
ก็จำได้ว่าสิบฝ่า

นี่ผมก็ใช้อยู่นะฮะ

ในการที่บุคคลผู้ใดก็ตามที

แกชอบเรื่องเครื่องรางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
คนพวกนี้เขาเรียกว่ามีบุญสัมพันธ์
หรือมีกระแสของความผูกพันเชิงชาติพบ
ในการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับรัฐธิแบบนี้

คนเราจะไม่ชอบไม่คุ้นในสิ่งตัวเองไม่เคยเห็น
เพราะฉะนั้นมีท่านผู้ชมมากมายที่ชมรายการเนี่ย
เห็นแล้วชอบอะอยากได้อะแปลว่าอะไร
แปลว่ามันต้องมีความคุ้นเคยผูกพันมาหลายชาติพบ

มีที่หนึ่งเลยนะเขาเก็บสะสมไว้

ฤษีเนี่ยเป็นของเก่าเป็นเนื้อดินผสมผง
ผงอิทธิเจปัธมังตีสิงเหแล้วก็ดินเจ็ดชาติ
เจ็ดท่าเจ็ดป่าช้าเจ็ดโป่งที่ตะไข้เจ็ดเสมา

ก็โป่งต่างๆโป่งแดงโป่งที่ช้างพวกสัตว์ไปกิน
มีเจ็ดป่าช้าเจ็ดโป่งเจ็ด เจ็ดท่า เจ็ดท่า เจ็ดท่า
ท่าน้ำท่าน้ำ ท่าน้ำไงท่าสิริชัยท่าอะไรพวกนี้
แล้วก็ว่านมหามงคลเอามาผสม แล้วก็ปั้น อ่าฮะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชอบมากคืออะไรไหม
ตอนที่ท่านถือ เป็นไม้มงคลเป็นเถาวัลย์ที่เกิดธรรมชาติ นี่
เกจิอาจารย์เขาก็ไปทำประหลัดแล้วก็มาปั้นตรงนี้
ผมกลับมานอนไม่หลับกลางคืนนี้ฤาษีมาเข้าฝันว่า

แต่แต่ตอนนี้ท่านทำหน้าบอกกูเบื่อมึงแล้วจะไปอยู่กับหมอลักษณ์เห็นป่ะเห็นป่ะท่านทำหน้าเห็นป่ะ แต่นี่

ต้องเอาเอาวายถวาย ถวายฤาษีที่บ้านนะ
ยังไงไปชวนพวกมาให้ได้ชวนอาจารย์จะเป็นน้องจะเป็นพี่จะเป็นอาจารย์
บอกว่าชวนมาให้ได้นะแล้วเชื่อไหมสองสามวัน

บอกว่าพี่เป็นชัยผมคิดถึงมาก
ฤษีบอกว่าอยากจะไปอยู่กับพี่

ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งเดียวนะ

เอากระดองเต่าแท้แล้วก็เอาไม้นะฮะเอาไม้มาทำเป็นหัวประหลัดขิก

ตรงนี้ก็คือกระดองเต่า จริงๆหมดเลย กระดองเต่านะฮะ อืม
เต่าเขามาใส่เต่าเรืองก็คือเรื่องของอายุ
ใครทำอะไรไม่ได้กระดองมันจะคุ้มกัน

นี่ต้องถามอาจารย์ว่าอันไหนที่เป็นสุดยอดของอาจารย์

แล้วก็มาอันนี้บางท่านนี่ผมคิดว่าทุกท่านสงสัย
บางท่านคือเป็นชื่อประหลัดนางควร
ประหลัดขิกก็คือประหลัดขิกเป็นเนี่ยเป็นเหมือนกับศิวลึง

แต่ถ้าเกิดมีรูปนางหรือสตรีแอ่นอยู่
แล้วหรือโอบกอดอยู่ตัวของศิวลึงเนี่ย

สมมุติว่าอย่างผมพกไปเนี่ยมาเจอคุณพระดำคุณหนุ่มอาจารย์ลักษณ์เนี่ย

มหานิยมไม่ให้เรื่องลามก

เขาจึง มามามานี่มานี่มานี่

อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นไม้กระปังหา

ปัญหาคือใต้ทะเลเขาเรียกขื่อผี
กระมังหาคืออันนี้จะหายาก จะลักษณะ คือผีคืออะไรฮะคือ

ของกระปังหาที่ขึ้นอยู่ทะเลที่หายากสุดๆเลย

รับความมั่งข้างความร่ำรวยคือผ่านช่องนี้มา
กรปังหาเนี่ยมันคือกันปัญหา

ข้อที่สองตำนานของกรปังหาคือ
เมื่อครั้งมีการสังขยนาพระไตรปิฎก
โดยพระเจ้าโสภาราชได้มีพญามารมาคอยขัดขวาง
และพยานมารนี้มีมาตั้งแต่พุทธกาล
ปรากฏว่าพระเจ้าโสกราชจึงได้ไปอรัฐนาพระอุปคุตมาปราบพญามาร ครับ
พระอุปคุฎใช้กรปังหาเนี่ย
ทำเป็นกรงขังพญามารไว้ที่ใต้ท้องทะเลลึก
แล้วให้พระเจ้าโศกราชกับพระพิสุสงฆ์สังขยนาพระไตรปิฎกเสร็จ
นั้นของกรประหาจึงเป็นเครื่องกัน

และยิ่งมาทำเป็นประหลัดขิก
แปลว่าทั้งกันและเสริมคือให้เกิดเสน่ห์กันผีกันของไม่ดี
คือเอาง่ายใครพกแล้วจะเป็นคนที่ไม่มีปัญหา

มันไม่มีตำรา ไม่มีตำรา
อาจารย์ต้องถามอาจารย์อย่างนี้ประหลัดขิกส่วนมากเนี่ยทำมาจากอะไรแล้วก็มีกี่แบบ
โอ้โหเยอะมากเลยนะประหลัดขิกนี่หลายมีหลายแบบนะฮะแบบธรรมธรรมดาที่ว่าอ่านแล้วก็จะมีนางควรนางแอ่นนะฮะ
แล้วยังมีกองพลนะฮะแล้วก็ยังมีอย่างเงี้ยมีดอย่างเงี้ยด้ามเป็นประหลัดขิกแล้วก็มีไม้ขนุนไม้มะขาม
ไม้มะยมไม้ขนุนก็ใครได้ไปแล้วก็เป็นที่เนื่อนทำอะไรก็มีคนเกื้อหนุนจุนเจือมะยมก็เป็นที่นิยมชมชอบถ้าทำอะไรแล้วก็
มันไม่ดีต้องใช้อะไรไหมไม้มาดันดันมันออกไปเลย
เอาสิ่งที่ไม่ดีความยากความจนความทุกข์ความร้อนสิ่ง

ถ้าคนที่อยู่ในตำแหน่งต้องการยศถาบรรดาศักดิ์
ไม้สักครับ อ่าไม้สักนะฮะ อือฮึ
ว่าอยากฝันว่ากูจะต้องงูอย่างเงี้ยนะไม้ทรงบันดาล นะฮะ

ตำราเขามีก็คุณพระดำไม่เชื่อถ้าลองเชื่อต้องช่วยเนี่ย

ศรัทธาและเชื่อเท่านั้นความขลังความศักดิ์สิทธิ์จึงจะปรากฏ
อาจารย์ลักษณ์ฮะเห็นบอกวันนี้มีประหลัดขีกมาโชว์ด้วย

เรื่องประหลัดขิกเมื่อกี้ถามว่ามันมีกี่แบบใช่ไหม

พี่วัญชัยเคยเล่าให้ฟังว่าประหลัดขิกเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ย
มันเป็นเรื่องของพรามฮินดู ครับ
ตอบสนองต่อพิธีกรรมในเรื่องของราชสำนัก

เพราะฉะนั้นประหลัดขิกที่ทำส่วนใหญ่มักจะเป็นโลหะมีค่า

คือทองคำประหลัดขิกอันนี้นะ ปรากฏไม่นานนี้มีการพบเจอที่นครศรีธรรมราช
เรียกสุวรรณลังคะหรือสุวรรณลิงคะเป็นทองคำ

มดดำหยิบไปอย่ามาตุกติก

เท่านี้แหละแล้วเป็นลักษณะกลึงกลมนะครับ
ฐานเป็นเหลี่ยมมีสี่เหลี่ยมกับแปดเหลี่ยมครบ

ค้นพบอันเดิมเลยนครศรีธรรมราชเพราะเป็น

ครับ ก็จะมีทุกที่แถวลพบุรีแถวเขมรก็เยอะ ครับศรีวิชัย อ่าฮะ คือศรีวิชัยอะ ให้เขากล้องจับชัดๆนี่ ก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย

มันไม่ใช่มันไม่ใช่กึ่งธรรมดามันมีลักษณะสัญลักษณ์บางประการ
ถ้าเราไปเจอที่นครวัดนครธม บรรทายเสลยบรรทายศรีพวกนี้นะ
เนี่ยจะเจอแบบนี้ตั้งอยู่บนฐานโยนี
เนี่ยอันหนึ่งนะสำคัญมากเป็นประหลัดขิกหรือศิวลึงงาช้างแกะวิจิตรบรรจงมาก
มาตั้งกี่ปีอาจารย์ไม่เห็นจะเคยให้หนูเลย เพราะตอนนั้น
วูดดี้เนี่ย ทุกข์ใจเราไม่รู้จะให้อะไรปลอบใจ โอ้ยหนูสองคนกับกัญชัยมันลูกเมียน้อยโอ้ยไม่ได้หรอกงาชงงาช้าง โอ้ย เอาไปเลยป่ะ แหม เออ อาจารย์ หนูเป็นคนหนึ่ง ที่มีประหลัดขิกไว้หัวเตียงเลย ประหลัดขิกอันเนี้ย เมื่อก่อนปู่เขาเก็บของเขาไว้ จนวันหนึ่งปู่ตายไป หนูก็เลยเก็บฮะ ครับ ครับ อืม ครับครับ
ตรงนี้หนูซุกไว้ตรงใต้เตียงเพราะว่ากลัว
ที่จริงผิดใช่ไหม ไม่เคยไหว้ไม่เคยบูชาจะไม่ผิด แต่นี่คุณมดดำเนี่ยไม่เชื่อเรื่องนี้ ไม่เชื่อ อันนี้คือ อันนี้ตามความคิดของผมนะ อันนี้คืออะไรฮะ ที่ไหนอะไรยังไง
นี่คืออะไร เหมือนก็เป็นเป็นเป็นเป็น

เรือนดูเนี่ย อ่า เหรอ

เต่าขี่บนประหลัดขิก เต่าขี่ประหลัด
หมายความว่ามีอันนี้แล้ว
ไม่เคยรู้ว่ามีมหาเทพมีของดีอยู่กับตัวเอง

แล้วบอกจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าข้าพเจ้าชื่อมดดำคชาภา
ขอจากนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะบูชาสการะ
ธิษฐานเป็นมงคลให้เกิดสรรพสิ่งที่ปรารถนา

เราต้องขอกลับมาที่อาจารย์วัญชัยสักนิดนึง ครับ
สิ่งหนึ่งที่ทำให้อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าประหลัดขิกเนี่ยมีปาฏิหาริย์
ประหลัดขิกเนี่ยช่วยชีวิตอาจารย์วันชัยเนี่ยรอดชีวิตมาได้
อย่างไม่น่าเชื่อ คือ อันไหนฮะเหตุการณ์ คืออะไร

สมัยก่อนผมก็ค่อนข้างที่

มีคนเนี่ยไม่ค่อยชอบผมก็ดัก รอบทำร้าย

เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาดัก อ๋อเขาเห็นเป็นเป็นพระ

ครั้งหนึ่งนะผมขับรถจากจังหวัดจากภูเก็ตมากรุงเทพมาถึงระนองน้ำตกบุญญาบาล
กิ้งตกเหว ไม่เป็นไรรถนี่ต้องเวลาขึ้นมาต้องเอาเชือกไปสาวตัวมันขึ้นมา ไม่เป็นไร
น้ำตกบุญญาบาลมดดำเคยไปไหม จังหวัด ระนองแล้วก็หลายๆครั้งแล้วผมก็เลยเชื่อเรื่องพวกนี้ ไม่เคย ไป
ดังนั้นศิวลึงคือเจ้าจอมเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นจึงมีอำนาจเหนือศาสตราใด
ประหลัดขิกวันนี้เป็นเครื่องรางระดับสากลทั่วโลกรู้จักทั่วโลกต้องการที่จะเอามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ

หนึ่งที่อาจารย์ไปก็คือที่

เป็นสถานที่สำคัญทั้งพุทธศาสนา
ที่เป็นพระมหาเจดีอยู่ที่
เมืองยอกจากาต้าประเทศอินโดนีเซีย
ติดกับบูโรพุทโธคืออะไรวะคือพรามารดา
นี่คืออาณาจักรศรีวิชัยในราวพศหนึ่งพันกว่าในแนวขนานคู่ระนาบกัน
แล้วอันนี้มาจากไหน กษัตริย์ที่มาสร้างทั้งพระมนันบูรพุโทเนี่ยมาจากอินเดียแตก วงมาอืม
แตกวงเรียกว่าไซเลนทรวงอันนี้คือเรื่องราวนะเราเราพศหนึ่งพัน
แต่ในแนวคู่ขนานกัน
กษัตริย์ที่เขมร คือมหานครของกัมพูชาหรือกัมพุทธ
มีปราศาสตร์นครวัดเกิดขึ้นราวพศหนึ่งพันสี่ร้อยโดยประมาณ
ก็พอยุคธวารวดีมันคู่กับศรีวิชัย
แล้วถ้าไปดูปราสาทพนมบาเกงนะบันไทยเลยบันไทยสีอะไรพวกนี้นะ

เพราะฉะนั้นในเอเชียในโซนเอเชียของเราก็จะมีรู้จักรู้จัก

คือยุคพระเจ้าชัยยวรมันที่เจ็ด

แต่รับมาเริ่มกลายไปสู่สิ่งที่พี่วัญชัยจะรู้แล้ว

ไปอยู่ในมือของพวกครูบาอาจารย์บรมครูพระที่ศักดิ์สิทธิ

แบบนั้นเราก็ต้องไปหาแบบนี้บูชาละศิวลึงศิวลึง
เราก็ต้องมาหาของที่มันใกล้ตัวแบบแบบนี้

แล้วถ้าอย่างฝรั่ง เห็นเขาก็มีเหมือนกันนะ ฝรั่งเออยุโรปอเมริกา

เอาหนุ่มกัญชัยลองคิดซิว่ามันชอบเพราะอะไรคุณหนุ่ม

หรือหลายล้านของที่ยุโรป

แล้วก็จะมีบางทีก็เหมือนคล้ายกับประหลัดขิก

ครับอันนี้นะฮะอันนี้อย่างฝรั่งเนี่ย

ประหลัดขิกในความหมายที่คนทั่วไปเรียกเนี่ย

โยนีก็แปลว่าอวัยวะเพศหญิง
ก็คือเหมือนกับเป็นโยนีก็คือ

เพราะฉะนั้นสองตัวนี้
มันมาอยู่ด้วยกันคือศิวลึงกับโยนี

เพศหญิงเนี่ยมันเป็นตัวก่อเกิด

เกิดมนุษย์เกิดการก่อเราเผ่ากอ

บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ นะฮะ ครับ

มาลาดข้างบน แล้วเอามาลอง
เป็นน้ำเทพมนต์ อาจารย์ครับผมถามอย่างนี้

ต่างกันไหม เออ มันต่างกันอยู่แล้ว

ในรัฐธิของพรามฮินดูพรามฮินดู
คงไม่เรียกศิวลึงว่าประหลัดขิกหรอก

แต่ต่อมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันห่างไกล
จากคนทั่วไป ที่จะไปพกกันได้

มียศมีอำนาจมีตำแหน่งในการปกครอง

ขนมปลาขนมปลากิมไหมคะ

ไว้เสริมกำลังของพ่อค้าแม่ขาย

มันก็เลยเริ่มมามีประหลัดขิกเพื่อเสริมกำลังใจ

ประหลัดมาจากประหลัด ประหลัดก็ลองเป็นรองนายอำเภอ
ก็คือให้ประหลัดไปขอ ตลกนะตลก

ประหลัดขิกเนี่ยคนมีเยอะ
บางทีคนขับรถเมย์บขศก็ยังบูชาประหลัดขิก
แต่ตัวหนูเองก็ยังงงคือหนูก็มีประหลัดขิกเหมือนกันที่คุณปู่ทิ้งไว้ให้
แต่จะบูชายังไงให้รวยบูชายังไงถึงจะแบบอุ้ยสำลิดผล
คือไม่ได้หมายความว่าเราจะพกไปไหนมาไหนหรือไว้ที่บ้านแล้วจะรวยอย่างเดียว
เราต้องมีวิธีบูชาคุณหนุ่มโชว์ประหลัดขิกคุณสิ

การบูชาประหลัดขิกนะฮะประหลัดขิกก็คือสมมุติเทพยังเป็นโลกียะ
ยังต้องการคำสรรเสริญเยินยอความเชื่อของผมนะ อ่าก็คือหนึ่ง
แล้วก็กล้วย ทำไมต้องกล้วยอะ
แล้วก็ใบไม้เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะแยะมา
ใบไม้ก็มีใบลักษณ์ให้เทพรักเรา
แล้วก็ใบยอคือเทพเนี่ยจะชอบยกยอปอปั้น
แล้วก็ใบลักใบมะยมใบมะขามใบขนุนนะฮะ

ก็คืออัญเชิญพระพุทธเจ้าห้าพระองค์

นโมพุทธายะนมพัทธะ

มันจะได้รวยเร็วอะไรขึ้นมาเร็วเลยแบบนั้นเลยฮะ
อาจารย์ จริงแล้วเนี่ย การตั้งตั้งไว้ตรงไหนถึงจะรวยตั้งไว้ตรงไหนถึงจะ
คือเท่าที่ผมผ่านมาแล้วก็ศึกษามาแล้วแนะนำให้คนเข้าไป ตั้งไว้นะ

คือพระพุทธเนี่ยสูงสุดลองมาก็คือพระเกจิอาจารย์
แล้วลองมาก็คือเทพนะฮะ
แล้วก็มานางฝักแล้วก็มากุมารทองแล้วก็มาเครื่องละ
เพราะฉะนั้นประหลัดขิกเนี่ยน่าจะอยู่บนหลังตู้เซฟจริงไหมอาจารย์ลักษณ์

หรือถ้าเรามีห้องทำงานเราเอาตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานให้หันหน้าออกไปที่ประตู
หันหน้ายังไงสมมุติอย่างนี้ใช่ไหมหันหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าเนี่ยเนี่ย
ประตูเนี่ยเพื่ออะไรไหมผลักดันสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคล
ดูดซึมซับเอาความมั่งคั่งความร่ำรวยเข้ามาสู่ตัวเรา

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ แทบทุกตลาด ทุกร้านค้า
มักจะมีประหลัดขิกตั้งบูชา บ้างก็ห้อยกับพวงกุญแจ

เรียกได้ว่าประหลัดขิกคือเครื่องรางของขลัง
ที่อยู่คู่กับสังคมไทยมานานเลยทีเดียวครับ
จากการสำรวจตลาดก็ทำให้รู้ว่า
ความเชื่อในเรื่องประหลัดขิกนั้นสุดแล้วแต่จะนำไปใช้เลยก็ว่าได้
อย่างคุณพี่เจ้าของร้านขายปลาปล่อยแห่งตลาดเทเวศท่านนี้
พ่อตาตายไปแปดสิบห้าแล้ว

เอาช่วยกันขายของหน่อยสิอะไรอย่างนี้
ต็มลิ้นชักอย่างเงี้ย เต็มไหมเต็มไหม เต็มเต็มเต็มค่ะ เต็ม
จนบางทีไม่อยากจะนับเลย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะของดีของขลังอย่างไร

ความดี ความซื่อสัตย์

บางครั้งมันก็ช่วยเราไม่ได้มาก มันอยู่ที่ปากอยู่ที่จิตใจอยู่ที่หน้าตาอยู่การคำพูดใช่ไหมคะคำพูดเรา มันเป็นอย่างนี้แหละเฮงเฮงเฮง ขายหมดหมดหมดหมดหมด หมดหมดหมดนี่ครับ คืองี้นะ
ส่วนตัวส่วนตัว เคยเป็นหมอดูเนี่ยหมายถึงว่า

ขายดีบางคนก็หยิบประหลัดขิกอะจิ้มเลย อยากจะขายอะไรจิ้มจิ้มไปหมดจิ้มผลไม้ของกินจิ้มจิ้มจิ้มนะขอให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเงินทองไหลมาเทมา บางคนก็มีคาถานี้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาณชาลีติ นะคาถาพระศิวลี แต่โดยส่วนตัวโดยส่วนตัวเองเนี่ยไม่เคยทำแบบนี้เลยอืมอืม ครับ อืมคือ เรามีความชอบเราก็เอามาจากพี่บรรชัยแล้วก็มาตั้งใส่พานตั้งเอาไว้ ครับ
บูชาแต่ยามที่เราจะใช้ทำพิธีเช่นบวงสรวงอ่านองค์การหุงกวนสีผึ้ง นี่ตัวเกิดใช่ไหม เอาน้ำมันมาเทน้ำมันมะพร้าวเทผ่านฟื้ผ่านศิวลึงผ่านโยนีไหลโจ๊กพวกนี้เอาพานรับแล้วไปใส่กระทะหุงกวนสีผึ้ง เป็นตัวเกิดหรือยามที่เราจะใช้สีผึ้งให้เป็นวันนี้จะไปคุยกับคนสำคัครับ ครับ อืม ญ ปกติมีสีผึ้งใช่ไหม เราก็ทาปกติทาท่าหวานปากเลย
แต่ถ้าเกิดวันนี้จะไปคุยเรื่องงานสำคัญนี่ป้ายตั้งแต่หัวเลยฟึบขอให้สำเร็จทุกประการ มีอีก ศิวลึงองค์เล็กเราก็เสียบไว้ตรงกลางในตลับสีผึ้ง แล้วเวลาป้ายใช่ไหมแล้วก็ป้ายผ่านไง สำเร็จทุกประการรักกูหลงกูจัดรายการแล้วคนได้ยินได้ฟังจงเกิดความรักใคร่หลงไหลติดรายการนี้นะ ไม่ดูอกแตกตาย มีอีก
ไปดูดวงบ้านต่างนะล้วนมีประหลัดขีกบูชากันทุกคนเลย

ตำหนักทรงขอโทษทีเราเห็นเข้าไปเนี่ยโอ้โหตำหนักทรง

ครับมีอยู่ที่หนึ่งนะเป็นประหลัดหินใหญ่
ก็มีคนโทรมาถามว่าเขาแต่งงานมาหลายปีไม่มีลูก

เขาบอกกล้าขึ้นไปขี่ประหลัดผู้หญิงขึ้นไปขี่ประหลัด
แต่นี้เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่กล้ากลางวันไปกลางคืน พอกลางคืนปุ๊บทางวัดก็อ๋อครับ

เราต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับอาจารย์วันชัยสุพรรณมากๆนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่วงหน้ามูไนท์จะพาท่าน
ผู้ชมไปที่วิหารเสด็จพ่อพระศิวะจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนจะต้องมูอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดครับ และไฮไลท์ประติมากรรมศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เทวรูปพระมหาโพ
สัตว์กวนอิมที่แกะสลักด้วยหินแกรนิตจากประเทศจีนน้ำหนักรวมทั้งองค์ถึง สามพันหกร้อย ตันเลยล่ะครับ
ขณะที่ว่าเราวิววิววิววิวเราจะไปให้ได้
เราก็เหมือนมีพลัง มีพลังที่จิตเราอยู่กับท่าน
ปาฏิหาริย์ในชีวิตที่เราเจอมาจริงๆ

กลับมาหมู่ให้ทะลุถึงชั้นฟ้า
ลึกล้ำถึงชั้นบาดาลกันต่อ

จะพาท่านผู้ชมไปย่านคูบอน ยี่สิบเจ็ด ถนนรามอินทรากันครับ
ท่ามกลางหมู่บ้านจัดสรรใครจะรู้ว่ามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
สำหรับผู้ที่ศรัทธาต่อเทพเจ้าที่มีพระนามว่าพระศิวะ
วิหารเสด็จพ่อพระศิวะแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นโดยพระอาจารย์ใหญ่
ด็อกเตอร์เซกวงเซง หรือที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่า
หลวงย่าและหลวงย่าท่านนี้ท่านยังเป็นผู้ก่อตั้ง
ตำหนักพระแม่กวนอิมที่โชคชัยสี่อีกด้วยครับภายในวิหารแห่งนี้
ประดิษฐานพระศิวะ พระแม่อุมาเทวี พระพิฆเนศ พระขันธกุมาร
สำหรับลูกศิษย์บูชากราบไหว้ด้วยกำยานนะครับ
ชาวอินเดียเนี่ยเขาจะมีมนต์หรือบทกลอนหรือเขาเรียกว่าสโลกสรรเสริญ
องค์เสด็จพ่อพระศิวะเขาจะพูดถึงว่าเสด็จพ่อพระศิวะนั้นนะ
เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยมหากรุณา บันดาลให้ทุกสรรพสิ่งในบนโลกใบนี้
เป็นไปตามความกรุณาของพระองค์ท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอินเดียหรือว่าคนเขมรก็ดี
หรือว่าทางเอเชียทางตอนใต้เนี่ยก็จะบูชาพระองค์ท่านเป็นเทพแห่งความเจริญรุ่งเรืองด้วย
ก็จะมีการบูชาสิ่งละลึง ซึ่งเป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรือง
หลวงย่าจะบอกเสมอว่าหลวงย่าจะไม่ได้เน้นเรื่องให้ไหว้แล้วงมงาย
แต่ลุงย่าเน้นให้ไหว้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการมีสติ
หลังจากจุดกำยานถวายแล้วถัดมาจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ที่บรรจุน้ำจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สามแห่งคือ
น้ำจากเขาไกรลาดน้ำจากสุวรรณวิหารเมืองอมฤตสา
ตรงนี้จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่คนจะมาสักการะบูชาขอพร
ด้วยคติความเชื่อเราจะบอกว่าการลอดท้องช้างเพื่อที่จะให้เกิดความเป็นสิริมงคล
แล้วก็มาบูชาศิวลึง ซึ่งศิวลึงเนี้ยเป็นตัวแทนแห่งความเจริญรุ่งเรือง
เราก็จะนำพวงมาลัยนะคะมาถวาย
แล้วก็จะมาเวียนรอบศิวลึงสามรอบ
नमः शिवाय ॐ।
ตรงณจุดจุดนี้ก็คือจะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแม่ลักษมีนะคะ
ท่านจะเป็นเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์
โดยทั่วไปแล้วชาวอินเดียจะบูชาองค์พระแม่ลักษมี
ควบคู่กับการบูชาพระพิฆเนศ แล้วก็ พระสุร สวดีโอม ศรี กำลัง
ฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ทำให้เกิดโชคลาภ

เนี่ยเราก็ต้องใช้สติและปัญญาควบคู่ในการประกอบดำเนินชีวิตกันด้วย
สิ่งสามอย่างเกิดความสมดุลกัน เราก็จะได้ประสบความสำเร็จนะคะ และวิหารพระศิวะแห่งนี้ยังมีพระศิวะหล่อโลหะขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ ซึ่งมีผู้ที่ศรัทธาทั้งชาวไทย ชาวจีน ชาวอินเดีย และเนปาล ต่างก็แวะเวียนมาสักการะบูชากันอย่าง
ไม่ขาดสายอีกด้วย องค์นี้ก็คือทำจากโลหะทั้งองค์นะคะ แล้วก็
มีความสูง สิบสี่ เมตร หน้าตักกว้างประมาณ เก้า เมตรนะคะ
แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นองค์ที่ใหญ่หนึ่งใน หลายๆที่นะคะในประเทศไทย
ชาวอินเดียที่มากราบไหว้บูชาก็มีความปลาบปลื้มที่ชาวไทยให้การนับถือบูชาเสด็จพ่อพระศิวะเช่นเดียวกับชาวอินเดีย
เพราะว่าท่านก็บอกว่าอย่างที่อินเดียเนี่ยยังไม่ได้ลักษณะสวยสง่างามอย่างเช่นที่นี่
แล้วก็อย่างชาวเนปาลเหมือนกันก็อยากจะนำสัดส่วนของเรา
หรือว่าอยากจะนำรูปแบบของเราเนี่ยไปสร้างที่เนปาลหรือที่พม่า
เราก็รู้สึกว่ามีความภูมิใจที่ เราเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เขามาเยี่ยมชม
แล้วเขาก็เลือกเราเป็นต้นแบบ ชาวอินเดียก็จะมาบูชาด้วยการเทนม
บูชาที่แท่นศิวลึงตรงด้านหน้า บางท่านอยากที่จะสักการะบูชาเพิ่มเติม
ทำการเวียนรอบองค์พระสิหิงค์สามรอบนะคะ ก็สวดโอมนมะศิวายะ
กราบขอพรเสด็จพ่อพระศิวะค่ะ
ถือว่าเป็นเทวรูปองค์พระศิวะที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง
พระอาจารย์ใหญ่ด็อกเตอร์เสกกวงเซงหรือหลวงย่า
เปรียบพระวิหารเสด็จพ่อพระศิวะเสมือนบ้านพ่อ
และเปรียบตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัยสี่เสมือนเป็นบ้านแม่
ที่ทุกคนมาแล้วมีความสุข สงบเหมือนได้กลับมาสู่อ้อมอกของพ่อและแม่
โดยเฉพาะบางท่านที่เคยไปสักการะพระแม่กวนอิมโชคชัยสี่
ก็จะต้องมาสักการะวิหารพระศิวะแห่งนี้ด้วย
ซึ่งผู้ที่ศรัทธาแต่ละท่านนั้นล้วนมีประสบการณ์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

เป็นลูกศิษย์ที่นี่สี่สิบปี มาสวดมนต์มาไหว้พระ มาขอพร

ก็คือปู่ย่าตายายของโลกมนุษย์เนี่ยองค์

ในสามโลกมีนรกเดียวกัน

เราไหว้พระไหว้เพื่อปัญญาไหว้เพื่อสติ
เราก็เอาพระที่สอนเนี่ยเอามาแก้
เอามาแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้อง
เราก็เอาพระที่สอนเนี่ยมาแก้แก้ไขภาษา

คนที่ไหว้พระแล้วรวยไม่ต้องไปไหว้อะ
ชาติหน้าบายบายก็ไม่ได้
แล้วเหมือนมาบ้านพ่อนะตรงนี้นะคะ
เพราะมีทั้งองค์พระแม่กวนอิมและมีองค์พ่อพระศิวะ
มาแล้วอบอุ่นเหมือนบ้านพ่อและบ้านแม่
เวลาเรามากราบไหว้มาสวดมนต์ตรงนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาก็มันก็จะราบลื่นตลอดนะคะ
พี่ถือว่าตรงนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านช่วยพี่
เหมือนกับเรามีแรงศรัทธาตรงนั้นนะ พอบางคนเขาก็ทักเหมือนว่าแบบ
เหมือนกับเรามีร่างพระศิวะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยอยากมาไหว้
ก็เกี่ยวกับพวกสุขภาพเราหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอให้ครอบครัวมีความสุข ขอให้ทำมาค้าขายร่ำรวย
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง
และไฮไลท์ประติมากรรมศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้
นั่นก็คือเทวรูปพระมหาโพธิสัตว์กวนอิม
ที่แกะสลักด้วยหินแกรนิตจากประเทศจีน
น้ำหนักรวมทั้งองค์ถึง สามพันหกร้อย ตันเลยละครับ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระวิหารเสด็จพ่อพระศิวะนะคะ
พระองค์ท่านสร้างจากหินแกรนิตทั้งองค์นะคะ
มีความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร หน้าตักกว้างประมาณ สิบแปด เมตรนะคะ
ตอนที่ขนย้ายมาเนี่ยจากประเทศจีนก็ไม่ได้ขนย้ายมาทั้งองค์แบบนี้
เป็นชิ้นส่วนมาประกอบณที่นี่
โดยช่างชาวจีน วิศวกรชาวจีนนะคะ
คือชาวจีนเนี่ยจะถวายพระนาม
องค์พระแม่กวนอิมว่ากวนอิมอยู่ไล

คำว่าอยู่ไลหมายถึงอดีตพระพุทธเจ้า
ชาวจีนจะนิยมไปกราบนมัสการพระองค์ที่

ก็เป็นปางสมาธิค่ะ เป็นปางสำเร็จ
ผู้ที่มาไหว้มาขอพรนะคะ
ก็จะได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ

โครงการมันดาลาอาณาจักรธรรมนำสุขนะคะ
ก็คือตรงทางเข้าจะมีเทพเจ้าประตูสองข้างนะคะ
คนจีนก็จะเรียกว่าท่านฮูท่านห้า
ก็คือท่านจะคอยปกปักรักษา ศาสนสถาน
แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติธรรม

ท่านจะถือดาบก็คือท้าววิรุฬหกะ

อันนี้คือองค์แรกนะคะ
องค์ถัดมาจะเป็นเจ้าแห่งคุณทัน
ท่านจะถือพิณท้าวทัตตรัฐะนะคะ

ส่วนองค์ที่ถือร่มนะคะ

ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ

ท่านจะปกครองทางทิศเหนือนะคะ

ก็คือท้าววิรูปักษ์นะคะ
ท่านก็จะปกครองด้านทิศตะวันตก

จะเห็นว่ามีความเชื่อมโยง

เพียงแต่ว่าการแกะสลัก
การมองภาพของชาวจีน

ต่อมาก็คือเทพเจ้ากวนอูนะคะ ก็คือหนึ่งในพระธรรมบาล ใหญ่ของเราชาวพุทธฝ่ายมหายาน
นะคะท่านก็ทรงเครื่องในรูปแบบของนักรบเช่นกันนะคะ
คนจีนก็จะบูชาท่าน ถวายพระนามท่านว่ากวงกง
คำว่ากงอากงก็หมายถึงเราคือลูกหลานของพระองค์
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของท่านเนี่ยก็คือความซื่อตรง
เราชาวจีนก็ดำเนินตามรอยเท้าของท่าน มีความซื่อสัตย์มีความซื่อตรง
องค์นี้ก็คือองค์พระสังกัจจายน์นะคะ
ทุกๆศาสนสถานในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานเนี
ก็จะเห็นพระองค์ท่านยิ้มต้อนรับเราอยู่ด้านหน้าศาสนสถานทุกๆที่นะคะ
คนไทยก็จะรู้จักของท่านในพระนามของพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์
ผู้ซึ่งจะมาเป็นพระพุทธเจ้าในองค์ถัดไป
จะเห็นว่าท่านเนี่ยเตรียมลุกขึ้นยืนละ
เรามีความเชื่อว่าการที่เกิดในยุคสมัยของท่าน
จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง
ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแม่กวนอิมนะคะ
พระนามของพระองค์อวโลกิเตศวรนั้นเนี่ยค่ะ
มีความสอดคล้องกับภาษาจีน

ระโพธิสัตว์ผู้ที่จะคอยฟังฟังเสียงหมู่สรรพสัตว์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง
คอยรับประคำแล้วก็ท่องบูชา

นะคะ เพราะฉะนั้นท่านจะคอยอยู่โปรดสรรพสัตว์ต่อไป
ท่านจึงคอยเงี่ยหูฟังสรรพสัตว์

เปรียบเสมือนแม่ที่จะคอยสอดส่องเรา
มองดูแล้วว่า ลูกคนไหนต้องการความช่วยเหลืออย่างไร

ก็คือองค์พระสุธนกุมารโพธิสัตว์นะคะ
แล้วก็ เจ้าหญิงแห่งมังกร

เป็นพระธิดาแห่งเจ้ามังกร
ก็มาจุดธูปขอพร
ขอแล้วก็สมปรารถนาทุกอย่าง
ก็ลูกชายก็อายุสามสิบกว่าแล้วไม่มีแฟน

ขอให้ลูกชายเจอผู้หญิงดี

มาบ่อยๆมาสวดมนต์ไหว้พระ
ที่เหตุการณ์ที่ว่ามันปาฏิหาริย์มากที่สุด

ก็คือเกิดอุบัติเหตุรถชน

ค่ะ หลายๆเส้นมันก็เสียไป

หมดเวลาแล้วนะ จะต้องกลับแล้ว

เมื่อกี้เราเราไม่ไม่ใช่ฝันนะ
ว่าแม่หนูตายไม่ได้นะ
แม่บอกนะเอี๊ยะบอกนะว่า
สร้างเจดีย์สร้างพระเนี่ยจะอายุยืน

ตั้งแต่ซื้อที่สร้างเจดีย์สร้างองค์พระ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกถึง

มีพลังที่จิตเราอยู่กับท่าน

ชีวิตที่เราเจอมาจริงๆ ฝันฝันว่าให้มาไหว้มีเสียงบอกให้มาไหว้
พอเธอไปไหว้พระแม่กวนอิมแล้วเธอจะรวย

คู่ไปกับสิ่งที่พระองค์สอนคือ

จนณบัดนี้เราก็มีความสุข
เพราะเราประสบความสำเร็จแล้ว นะคะ
เพราะที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ นะคะ

แล้วก็ครั้งแรกก็คือมาบวชเลย

แค่อยากจะแค่บวชแค่เดือนเดียว

ดีขึ้นเรื่อยๆดีเรื่อยๆทุกอย่าง
คือพระเจ้าช่วยห้าสิบคนเราต้องทำเอง ไม่ใช่ อาศัยพระเจ้าอย่างเดียว ฉันมาไหว้พระแม่กวนอิมเนี่ยเพื่
หาทางกลับบ้านเพราะว่า โลกใบนี้ที่เราอยู่เนี่ย เพียง เรามาอาศัยอยู่แค่ชั่วคราว แต่บ้านเราจริงๆไม่ได้อยู่ที่นี่อนาคตเราจะไปไหนอยู่
พบกันได้ใหม่นะครับกับมูไนท์ มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จะ